นอกจากเป็นดาราแล้วเขายังเป็นนักร้องค่ะ
ร้องทีนึงเข่งสั่นพับอย่างนี้เลยนะคะ
วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับเพื่อนของเขาค่ะ
คุณดาวขมินและคุณแอฟ
สวัสดีค่ะพี่เปิดประตู อะเวลาเปิดประตูแล้วมันดังแอด

กุ้ง กุ้ง

พี่คะพี่กับเพื่อนนี่คบกันมากี่ปีแล้ว
คนไหนฮะคนไหนฮะ

ก็กินข้าวจานเดียวกัน
โอ้โหสนิทกันกินข้าวจานเดียวกันขนาดนั้นเลย
แล้วก็มากินใหม่ เขากินแล้วก็ล้างล้างให้สะอาดแล้วก็มาตักข้าวกินใหม่
อันนั้นเรียกว่าที่บ้านมีจานใบเดียวค่ะพี่ ปกติ

นิยมย่างเอาไม่นิยมปิ้ง
พี่อยู่กันสองคนหนูกลับก่อนค่ะ ไม่ได้ไม่ได้

พี่ดาวพี่ดาวเองก่อนที่จะมาเป็นซุปตาตัวท็อปของเมืองไทยเนี่ย

อาชีพพี่ดาวสมัยก่อนเลยก็คือค้าขาย

ของโบราณที่เราสามารถไปขโมยมาจากได้ตามที่ทั่วไปอย่างนี้ อย่าไปใช้

ถ้าพร้อมแล้วเป๊กขออนุญาต

เอาล่ะวันนี้เป๊กมีน้ำ มา ให้ดื่มชื่นใจ ใช่ เลย

อันนี้เป็นชาร้อนแบบซอง ยี่สิบห้า ซอง
เติมน้ำตาลก็ทานได้เลยนะคะ
ส่วนอันนี้ค่ะมาในแบบกระป๋องค่ะ

เปิดกระป๋องสดชื่นทานได้เลย

มูลค่า สองพัน บาทค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุด
อันนี้เต้นแบบเต็มที่แล้วนะฮะ แหม ครับผม

เพื่อถูกที่สุด น่าจะเป็นกระป๋อง ฮะ อันนี้แหละ พี่ดาวพี่แอดขาสับสนเหลือเกินฮะ
จริงๆแล้วอะ อันเนี้ยผมตัดออกไปแล้ว เหลืออันนี้กับอันนี้ อะตัดออก
พี่คะถ้าสับสนและเสียงแตกแบบนี้ใช้ตัวช่วยไหมคะ
คิดจนผมหงิกแล้วนะคะพี่ อ๋อมันหยิกอยู่แล้ว อ๋อมันหยิกอยู่แล้ว
ตัวช่วยที่ส่งมาให้เป๊กพี่อยากตอบได้สองครั้งหรือพี่จะให้เป๊กตัดตัวที่ราคาแพงที่สุดออกให้
เอา ตอบ ครั้งเดียวดีกว่า
ตอบครั้งเดียวงั้นไม่ใช้ตัวช่วยค่ะพี่ตอบแล้วผิดแล้วตกรอบไปเลยฮะ

งั้นพี่เอาตัวช่วยให้เป๊กตัดตัวที่ราคาแพงที่สุดออกให้นะ

นี่คือตัวที่แพงที่สุดราคาอยู่ที่ แปดสิบหก

คือสรุปแล้วก็คือตัดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนเดิม
นี่ช่วยนะคะพี่ทำให้ทางเลือกของพี่เหลือน้อยลง

แพ็คหก ถูกสุด อ่า อ่า แพงกว่านี้

ชาร้อนแบบซองยี่สิบห้าซองเป็นราคาที่ถูกที่สุด งั้นเป๊ก
ชาลิปตันพร้อมดื่มแพ็คหกราคาอยู่ที่

และนี่คือตัวที่พี่ดาวเลือกนะคะ
ราคาต้องถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะพี่ดาว
นี่คือชาร้อนแบบซอง ยี่สิบห้า ซองจากลิปตันค่ะ

ราคาอยู่ที่

พี่ดาว ข้อแรก นี่ข้อแรก

ชาร้อนแบบซองยี่สิบห้าซอง
ราคาถูกที่สุด

มีเงินแล้วค่ะตอนนี้ สองพัน บาท

เงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อะไรอะฮะยังไง เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ

ครับ ครับผม อมอะไรในปากอะ

นี่เขาพูดกันทำไมมันนั่งเงียบเป็นอะไรเนี่ย

คนเครียดพูดไม่ได้มันเจ็บ

เฮ้ยตอนนี้หน้าอยู่ในการดูแลของหมอ

ครับเขาให้ใช้ข้าวสารเสก

ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้มีแต่เรื่อง

แม่ลูกเคิร์ฟนี่เฉียบจับปักเฮ้ย
คนเราทำดีต้องได้ดี
แต่นี่ทำดีกลับกลายเป็นจะมีเรื่อง

ก็คือว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเนี่ยเดินไปตลาด
ทีนี้ผมไปเจอพวกจะบ้าเหรอ
จะบอกว่า เราน่ะหวังดี ไปเดินตลาดนัด แต่เห็นหนุ่มสาวเขาเดินมา อ๋อ ครับ เที่ยว

ทำไมอะผู้หญิงแก้ผ้าเหรอ เอาแล้วไงอะ ไม่ใช่ น้องผู้หญิงอะนุ่งกระโปรงแต่ขอโทษเถอะ ก้นน้องเขาอะ กินกระโปรง ทำไม
งเข้าไปตั้งครึ่งตัว โอ้โห

เลยไอเราสงสารน้องเขา ไม่รู้ เออ
เขา ทางขาแล้วก็ดึงกระโปรงออก

แล้วกระโปรงยัดเข้าไปเหมือนเดิม

น้องส้มมาพอดีเลย

ว่าไปวันนี้ส้มเครียดมากเลยค่ะ อ้าว

หม้อส้มตำ

เออ พอดีว่าส้มอะกำลังอยากจะทำกับข้าวเป็น
หายเออแล้วช่วยทำไงให้หม้อน้องขาวอะ เฮ้ย พี่มีวิธีอะไรไหมคะ น้าไปขัดกับหนูปะ น้าจะช่วยหนูเหรอคะ ให้ ให้น้าขัดให้ไหม เฮ้ย บ้ายน้าขัดให้ได้ลูกเดี๋ยวขูดให้หมดเลย เอาฟันขัดเลยนะ โอ้โห ทำไมเราใจคอเนี่ยโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ยเอา ฟันขูดให้หมด เนี่ย พี่ๆช่วยหนูได้ไหมมีอะไร
ช่วยขัดหม้อให้หม้อส้มขาวบ้าง เอาล่ะสิครับแกงป่วนของเราจะช่วยให้หม้อ
ของน้องส้มขาวได้อย่างไรช่วงหน้ามาดูกัน